แล้วก็เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นอย่างไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้

เมื่อวานคนแชร์กันเยอะเรื่องของการจองตัวรถไฟล่วงหน้า
ประกาศหลักเกณฑ์การจองตัวล่วงหน้าแบบใหม่พร้อมรายละเอียด
ผู้โดยสารที่จองตั๋วเดินทางน้อยกว่าร้อยละ ยี่สิบห้า ของระยะทางขบวนรถ
จองตัวล่วงหน้าได้หนึ่งวันงงยังคุณผู้ชมฟังต่อ
ถ้าเดินทางร้อยละยี่สิบห้าแต่ไม่ถึงร้อยละหกสิบของระยะทาง
จองล่วงหน้าได้ สามสิบ วัน และจองตั๋วตั้งแต่ร้อยละหกสิบของระยะทาง
จองล่วงหน้า เก้าสิบ วัน โดยแบ่งเป็นสายเหนือ สอง ขบวน
อีสานสี่ขบวนและใต้สองขบวน
โอ้โหคุณผู้ชมคอมเมนต์กระหน่ำรถทัวร์จอดกันแล้ว
เขาบอกว่าการจองตัวรถไฟนี่ต้องเก่งคณิตศาสตร์เก่งคำนวณระยะทางแบบนี้เลยหรือ
แต่จริง ๆ แล้วผู้โดยสารไม่ต้องคำนวณเอง แค่แจ้งกับสถานีต้นทางและปลายทางในการจองตั๋วเท่านั้น
หลักเกณฑ์นี้เปิดให้จองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ
จนแยกแทบไม่ออกประชาชนอย่าได้หลงเชื่อคลิกผิดเป็นอันขาด
จุดสังเกตของเพจจริงของกระทรวงดิจิทัลเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายขีดถูกติ๊กถูกสีฟ้าครับ
ที่เราวงไว้ให้ดูคุณผู้ชมเป็นการยืนยันตัวตนว่านี่แหละเพจจริง
ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าหมื่น คน มีข้อมูลหน่วยงานชัดเจนติดต่อได้
ฉะนั้นต้องระวังมิจฉาชีพมาหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวอย่าไปเชื่อและอย่ากดแชร์ด้วยครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนเหมือนกันครับหลังจากมีการแชร์กันว่า
เตรียมจะแจกเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพัน บาทเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่คนไทย
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับไปเช็คกับกรมบัญชีกลาง
กระทรวงการคลังมาแล้วก็ได้คำตอบว่าที่แชร์กันมันปลอมครับเป็นข้อมูลเท็จ
ทางกรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายแจกเงินตามที่มีการแชร์กัน
ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อแล้วก็อย่าส่งต่อข้อมูลดังกล่าว
หากต้องการรับข้อมูลที่ถูกต้องให้ติดตามจากกรมบัญชีกลางเท่านั้นครับ